ออกไปเล่นเมืองนอก อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
สำหรับพิมพิชยากกรำนะครับที่ล่าสุดก็บรรลุข้อตกลงนะครับ
ในการย้ายไปเล่นลีกญี่ปุ่นนะครับก็เปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ
สำหรับน้องบีมครับก็เป็นทางคุรุเบะอัลคาแฟลีสนะครับ
สโมสรวอเล็กบอลวีลีกประเทศญี่ปุ่นประกาศคว้าตัวบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจาก สาม บี บี นครนนท์เข้าไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ
พิชยาเองก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ออกไปหาประสบการณ์มากกว่าในไทยแลนด์ลีกนะครับ
แล้วก็เป็นความท้าทายในตัวเองที่ต้องขยับไปเล่นในตำแหน่งหัวเสา
จากเดิมที่เล่นบีหลังนะครับโดยจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบหก
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่จะได้เล่นหลีกอาชีพญี่ปุ่น
โดยก่อนหน้านั้นนะครับน้องบีมเคยไปเล่นหลีกอาชีพ
ที่ประเทศอินโดนีเซียมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบ
แล้วก็นับเป็นกีฬานักกีฬาวอเล็กบอลหญิงคนที่สองนะครับ
ที่ได้ไปเล่นหลีกต่างประเทศต่อจากอัชราพรคงยศนะครับ
ที่ปีนี้ก็ออกไปเล่นหลีกตุรกีแล้ว
มีสองคนนะอันนี้คนล่าสุดนะ
แต่ว่าข่าวล่าสุดเองก็บอกว่ามีอีกสามคนนะครับที่จะไป

คนที่จะไปเล่นหลีกญี่ปุ่นแต่ว่าก็รอทางสโมสรนั้น

กำลังรอทำวีซ่าเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ

โดยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง คุโรเบะจะลงสนามเกมแรกในวีลีกพบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket วันที่ สิบหก ตุลาคมครับ
ครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเดินทางถึงไทยแล้วไปแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายชิงแชมป์โลกที่ประเทศอิหร่านก็จบผลงานอันดับสิบสามนะครับแข่งแปดนัดเอาชนะไปสามนัดโดยเชิดชัยฉิมพิ